หนึ่งหนุ่มหล่อค่ะสำหรับน้องปุ่นลูกชายของคุณแม่นุษย์นุษบาของเราคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ใกล้แล้วค่ะใกล้จะเรียนจบหมอแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
งานดีมากน้องเนี่ยเรียนหมออยู่ที่โรงพยาบาลรามาเนาะ
ซึ่งปกติเรามักจะได้เห็นรูปน้องปูนจากในโซเชียลที่ชาวเน็ตเขาชื่นชมว่าเนี่ย
เป็นคุณหมอที่หล่อบอกต่อด้วยนะแต่ล่าสุดคุณแม่นุสบาในวัยห้าสิบ
วงลูกชายน้องปุ่นอายุยี่สิบสองปีมาออกงานในรอบห้าปี
คือน้องอาจจะไม่ค่อยว่างไงเรียนหนักเนาะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊กกะรีนไปเจอตัวน้องมาแอบบอกมาว่าโอ้โห
น้องปุ่นเนี่ยหล่อละมุนเรียบร้อยน่ารักยิ่งกว่าในรูปซะอีก
ซึ่งน้องปุ่นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าอีกปีครึ่งก็จะเรียนจบหมอแล้วครับ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะศึกษาต่อด้านศัลยกรรมอีกหน่อยเราอาจจะเป็นลูกค้าเขาก็ได้นะเธอ
ต่อคิวรอเลยค่ะ เออน้องผุดบอกว่าช่วงนี้เรียนหนักมาก
แต่ก็ไม่ลืมออกกำลังกายแล้วก็ทำเพลงไปด้วยนะคะ
และน้องฝากบอกมาว่าเห็นทุกข้อความที่คนเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชม
ถึงแม้ว่าน้องปุ่นเนี่ยเขาจะมีหวานใจแล้ว
แต่ว่าแม่นุษย์เองก็ยังเป็นห่วงลูกเหมือนเดิมเนาะ
น้องปุ่นอาจจะแวบมารับงานในวงการบันเทิงบ้างก็เป็นได้

เรียนเหนื่อยไหมคะพี่ขวัญ

ก็มีทั้งเข้าเวรเนอะแล้วก็มีพวกแบบอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ดูแลคนไข้ตื่นไปราวตอนเช้าอะไร

แล้วก็น่าจะไปเรียนต่อพวกศัลยกรรมอะไรครับ

ทำไมสนใจเรื่องศัยกรรมคะหรือว่าแบบ

ก็อยู่ใน ดีนะเป็นลูกค้า

มากค่ะ ไม่รู้มันอยู่ในสายเลือด

ก็ ก็ให้เป็นอนาคตเนาะ

เขาก็มีทำพงทำเพลงอยู่บ้าง
คุณผู้ชมค่ะในอนาคตเดี๋ยวอีกปีครึ่งเรียนจบ

เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้นะกำลังซุ่มถ่ายทำอยู่

ได้เจอกันทางหน้าจออย่างแน่นอนค่ะ
คือพี่นุษนุสบาเราเห็นมาตั้งแต่เราเด็กแล้วอะ

รูปร่างคือดีมากเลยนะคะ